คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ
ของทางกลุ่มราศดรแต่ว่าเป็นกลุ่มย่อยออกมา

กลุ่มนี้จริงเขาก็เคลื่อนไหวมาในหลายจุดหลายครั้งแล้ว
เมื่อวานเขารวมตัวกันทำกิจกรรมที่มีชื่อว่า
บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าสยามนะครับ
เพื่อสะท้อนความล้มเหลวของระบบการศึกษาครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูรายละเอียดกันเลยครับกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ
มารวมตัวกันบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าสยามตั้งแต่เวลาบ่ายสองของเมื่อวานฮะ
มวลชนทยอยมาสมทบเรื่อยจนต้องปิดการจราจรสี่เลน
ตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่ามุ่งหน้าแยกประทุมวัน
จากนั้นก็เริ่มทำกิจกรรมเป็นสันทนาการก่อนนะครับ
คล้ายกับงานเฟสติวัลนะฮะนักข่าวรายงานแบบนั้น
เพราะว่ามีการร้องรำทำเพลงนะครับมีการร้องเพลงแรปโจมตีรัฐบาล
มีเอาชุดแมสคอตนะครับเป็นไดโนเสาร์เนี่ยแล้วเอาลูกบอลเป่าลมมา
สื่อความหมายยังไงคือไอ้ลูกบอลเนี่ยเหมือนอุกาบาท
โยนใส่ไดโนเสาร์ตามแนวคิดของผู้จัดการชุมนุม
ที่เขาบอกว่าสภาผู้แทนรัศดรรับบทไดโนเสาร์
ไม่รับไม่รู้ไม่เปลี่ยนแปลงนักเรียนก็จะเป็นอุกาบาท
พุ่งชนความล้าหลังของผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
อันนี้ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ขณะเดียวกันครับอันนี้ก็จับตาไปที่นักศึกษาหญิงชั้นปีที่สาม

มานั่งชูป้ายข้อความระบุว่า
หนูถูกครูทำอนาจารย์โรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย
เพื่อสื่อสารให้สังคมรับรู้ปัญหานักเรียนหญิง
ที่ถูกล่วงละเมิดในโรงเรียน
แล้วมันก็เงียบไม่เคยมีใคร

ใช่ในโซเชียลนี่เต็มไปหมดเลย

ผู้ชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีประสัยครับ
ประกาศข้อเรียกร้องสามข้อได้แก่หนึ่ง
การยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลังอะไรบ้างที่น้องๆเขามองว่าล้าหลัง
การแต่งกายทรงผมการเลือกปฏิบัติตามเพศกำเนิดค่ะ
สอง การปฏิรูประบบการศึกษาโดยกลุ่มนักเรียนเลว
มองว่าการศึกษาไทยใช้ความรุนแรงลดทอนความเป็นคนของนักเรียน
บังคับใช้ความรุนแรงให้นักเรียนอยู่ภายใต้กฎระเบียบ
และสามเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออก
จากนั้นยุติการชุมนุมไปตอนสามทุ่มสี่สิบ
แต่เมื่อวานนี้นะสิ่งที่ผมมองไป

แล้วก็เห็นเห็นแล้วก็มันก็เป็นเรื่องจริงนะ
ที่เขามีตารางให้มาเขียนว่า
คุณผู้ปกครองได้จ่ายเงินค่าเรียนพิเศษให้กับติวเตอร์ปีละเท่าไหร่

แล้วการสอบเข้าโรงเรียนดังเนี่ย

ถ้าเข้าโรงเรียนนี้คุณภาพจะดี

คุณภาพมันไม่ดีเท่ากันหมดหรือ นะครับวันนี้ดูหน้าหนังสือพิมพ์กันหน่อยแล้วกันนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ไทยรัฐลงไว้ตัวบล่มเลยนะฮะ ซัดณัฐพลซอรัสนะฮะ
ซอรัสก็คือไดโนเสาร์ นะฮะพันหนึ่งม็อบนักเรียนเลวจัดหนัก ครับ
เคลื่อนไหวของนักเรียนเลวเมื่อวานนี้แต่ก็ถ้าถ้าเราดูเนื้อหานะผมว่า
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ควรจะรับไปเรื่องการล่วงละเมิด
เด็กผู้หญิงในโรงเรียนเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาเอาลองไปดูครับ